เอาละครับเดี๋ยวเราไปติดตามรายงานนะครับจากคุณเกริกชัยคุณโทกันบ้างนะครับ
ผู้สื่อข่าวที่ไปก่อติดสถานการณ์อยู่ที่อุสเบกิสถาน
กับความพร้อมของคู่นี้ครับ
ถานนะครับก่อนเกมที่ทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอุสเบกิสถาน

ชาวอุซเบกิสถานมีรูปร่างสูงใหญ่คล้ายชาวยุโรปอย่างรัสเซีย
เพราะเป็นประเทศที่แยกตัวมาจากสหภาพโซเวียต
ส่วนความเก่งกาดในเชิงฟุตบอลนั้นมีความดุดันกล้าหาญเฉลียวฉลาดและแข็งแกร่ง
ตามความหมายของหมาป่าสีขาวที่เป็นฉายาของพวกเขา
ทีมชาติอุซเบกิสถาน คือทีมอันดับ หกสิบสอง ของโลก และเป็นทีมอันดับ หก ของเอเชียในปัจจุบัน
และเมื่อปี สองพันสิบหก ที่ผ่านมา ถือว่าเป็นปีที่ดีที่สุด
เพราะสามารถขึ้นมาอยู่อันดับ สี่สิบสาม ของโลก นั่นเป็นอันดับโลกที่ดีที่สุดของพวกเขา
ผลงานของอุสเบกิสถานแม้จะไม่เคยผ่านไปถึงเวทีรายการใหญ่
ผู้เล่นของทีมชาติอุสเบกิฐานที่จะพบกับทีมชาติไทยในเกมนี้
เรียกได้ว่าคือยอดผู้เล่นของประเทศทั้งนั้น
นำมาโดยอันเซอร์อิสมาอิลอฟ
เซ็นเตอร์ฮาฟจากฉางชุนหยาไต

หรือว่าจะเป็นโอดิลอาเมดอฟ

เท่ากับธีรสินแดงดากองหน้าทีมชาติไทย

การเดินทางมาเยือนเอเชียกลางครั้งนี้

การนำทัพของมิโรวาลาเยวัตกุญสือใหม่
ที่จะประเดิมคุมทีมชาติไทยเป็นนัดแรก
ซึ่งเกมนี้แม้จะเป็นเกมอุ่นเครื่อง

จะเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนทีมชาติไทย

รวมไปถึงเป็นเกมที่แฟนบอลไทยตั้ง
ดูผลงานฝีไม้ลายมือของรายวัฒน์ว่าจะสร้างทีมชาติไทยไปไกลได้ขนาดไหนในอนาคต มาดูผู้เล่นที่น่าสนใจ key man ในเกมนี้ของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ ฝั่งของไทยแน่นอนว่ารีซอร์ธีรเทพวิโรไทยได้รับจับตามองเป็นอย่างยิ่งในเกมนี้นะครับ
ลีซอร์ในวัย สามสิบสอง ปี
เขาก็หายที่จะติดทีมชาติไทยอยู่สม่ำเสมอ
และผลงานในลีกของเขาทำไป ห้า ประตู
ทำให้เข้าตารายวัช
ในการที่จะเรียกเขากลับมาติดทีมชาติไทย
ในรอบสามปีด้วยนะครับ
ส่วนคีย์แมนของทีมชาติอุสเบกิสถาน
นะครับนั่นก็คืออัลเซอร์อิสมาอิลอฟนะครับ
กองหลังคนนี้นะครับเล่นอยู่ในซุปเปอร์ลีกจีนนะครับ

ในการที่ช่วยให้ทีมชาติอุสเบกิฐาน
คัดฟุตบอลโลกและตอนนี้อยู่ในอันดับที่สาม
ซึ่งก็ยังอยู่ในเส้นทางที่จะลุ้นไปฟุตบอลโลก

เอาชนะไป ห้า แล้วก็แพ้ไป สอง เกมนะครับ
ส่วนการเจอกันครั้งล่าสุดที่นครราชสีมานะครับ
ไทยแพ้ไป ห้า ประตูต่อสอง

รายงานจากกรุงทันเคนประเทศอุซเบกิสถานครับ